ปลดแอกนะคะสิ่งที่เขาเสนอมาก็คือ
นี่คือข้อเสนอของเขาสองข้อด้วยกันนะคะการชุมนุมมีการนัดหมายจากเดิม
ที่พระบรมมหาราชวังตอนนี้เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ
ก็เป็นธรรมเนียบรัฐบาลรวมถึงบ้านของนายกรัฐมนตรีเองนะคะ

เพราะว่ามีทีมข่าวของเราติดตามอยู่ที่จุดด้วยนะคะ
จุดที่เขาชุมนุมก็คือตอนนี้อยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
นัดหมายการชุมนุมตอนแรกค่ะ
จุดหมายคือรวมตัวกันที่อนุสวรีประชาธิปไตย
แล้วก็จะเคลื่อนขบวนไปที่พระบรมมหาราชวังนะคะ
เพื่อที่จะเรียกร้องให้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกจากตำแหน่ง
แต่เมื่อตำรวจจัดเตรียมการป้องกันพระบรมมหาราชวังไว้ทุกทางค่ะ
เยาวชนปลดแอบโพสต์รูปภาพถ้วยแกงเขียวหวาน
มีข้อความบอกว่าแกงหม้อใหญ่มุ่งหน้าบุกธรรมเนียบ
ประกาศนัดมวลชนไปรวมกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะโทนี่วูซัม
หรือว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ได้ตอบคำถามกรณีคนรุ่นใหม่จะออกมาเคลื่อนไหว

เพราะว่าหลายฝ่ายกังวลว่าการชุมนุมในวันนี้จะมีความรุนแรง
โทนี่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะบุกไปที่พระบรมมหาราชวัง
แต่ไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าขัดขวางการชุมนุม
แต่เราต้องมียุทธศาสตร์เข้าใจว่าจิตลึกของคนรุ่นใหม่
ไม่เห็นอนาคตตัวเองกำลังใจร้อนอยากเห็นอนาคตตัวเอง
ถ้าตัวเองเป็นผู้ใหญ่จะเรียกเด็กมานั่งคุยว่าอยากเห็นอะไรในอนาคต
วันนี้เหมือนกับดักล่อเด็กยั่วยุให้เกิดความรุนแรง
ฟังเสียงนายทักษิณค่ะ ใจหล่อผมนะ ผมจะเรียกเด็กๆเหล่านี้มานั่งคุยกัน จับเข่าคุยกันเลย เพื่อจะได้รู้ว่า อะไรคืออนาคตที่เขาอยากเห็น
แล้วทำได้คืออะไรทำไม่ได้คืออะไร
มันดีกว่าไหมเพราะเด็กนี่ลูกหลานเราทั้งนั้น

แต่ว่าเรากำลังปล่อยให้เด็กเนี่ยเหมือนกับ ทำกับดักล่อเด็กอะ ซึ่งอันนี้เป็น
ถ้าผู้ใหญ่มีจิตใจกับดักล่อเด็กนี่เป็นผู้ใหญ่ที่เร็วมากนะ
รัฐบาลนี้เนี่ย ห่วงเก้าอี้ตัวเองมากกว่าห่วงชีวิตทรัพย์สินประชาชน
เพราะฉะนั้นอันตราย
จะประท้วงก็ประท้วงให้อยู่ใน ความ สันติ
บันระบุว่าตอนนี้ตำรวจนะคะยืนยันได้ว่าจะทำกระทำการต่างๆเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นไปตามสถานการณ์และความจำเป็น หากกลุ่มผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรง
ตำรวจก็จำเป็นจะต้องยกระดับการป้องกันจากเบาไปหาหนักแต่ยืนยันว่าไม่มีนโยบายใช้กระสุนจริง
ยอมรับว่าที่ผ่านมาทางบรชนเองมีการส่งหนังสือถึงกองทัพบก
สนับสนุนกำลังทหารให้มาช่วยปฏิบัติการเพราะตามประกาศของพรกฉุกเฉิน
เจ้าหน้าที่ทหารจัดเป็นหนึ่งในพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่มีสิทธิ์ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
ส่วนพลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
บอกว่าตำรวจเองตอนนี้ได้เข้าตรวจค้นจุดที่คาดว่าจะมีการเก็บอาวุธมาใช้ในการชุมนุม
มีการควบคุมตัวผู้กระทำความผิดไว้ประมาณ ห้าถึงหก รายและตรวจยึดลูกแก้วเสื้อเกราะอ่อนรถยนต์สามคัน
ทั้งนี้ขอให้ผู้ชุมนุมแก่นำคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
ซึ่งทางตำรวจพยายามบังคับใช้กฎหมายตามกรอบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยยึดหลักการเจรจาค่ะ